คือแค่อยากจะรู้ว่าสุดท้ายคือตอนนี้มีการพูดกัน
พยายามจะบอกกันว่าคือวาดิมจะกลับมาถูกไหม

ปรากฏว่าตอนที่ซาร่าเขาบอกว่าจะแต่งงาน
เขาจะบอกว่าจะแต่งงานตั้งแต่กุมภาพันธ์

ไปสืบมาอีกเธอนักสืบทวิตเตอร์นักสืบ
ไปสืบว่าอ้าวจะไปแต่งได้ไง

ถ้าจะแต่งกุมภามันก็ควรจะแต่งได้
เดือนสองปีสองพันยี่สิบถูกไหม

หนุ่มถ้าหนุ่มไม่เรียกเขามาสัมภาษณ์มันก็ไม่เป็นเรื่องหรอกนึกออกป่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะมันก็มีแบบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายฮะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีคำถามวันนี้ทุกเพจเนี่ย
เขาพยายามไปขุดไปค้นกันมาว่าเฮ้ยสรุปแล้วคือยังไง
ผู้ชายไม่ได้หนีไปจริงไหมผู้ชายอายุยี่สิบสองถูกต้องไหม
ซาร่าเนี่ยรู้สึก๓๓ซาร่า๓๓ผู้ชาย๒๒
เขาบอกว่าซาร่าบอกตอนนี้ยังคบกันอยู่เขาจะกลับมาแต่งงานปีหน้า
แต่ตอนนี้เขาติดสถานการณ์โควิดอยู่เขาว่าอย่างนั้นถูกต้องไหมแองจี้

ก็คือตอนนี้ผู้ชายอะก็คือตรงหลังจากที่มีข่าวออกมา

ประเทศไทยอยู่ประเทศจีนเขาบอกประเทศไทยอยู่ประเทศจีน
แต่วันนี้มันก็มีแชทออกมาอีกอันหนึ่ง
มีคนเหมือนไปแสดงความยินดีกับนางในไอจี

คือเมื่อวานนี้ทุกคนรู้จักไอจีนางหมดแล้ว

แน่นอนคนไทยชอบแบบว่าแสดงความยินดีเถอะ

กันใหญ่เพราะหนึ่งผู้ชายมันหล่อจริง
ผู้ชายหน้าเป๊ะหล่อแบบ ฮะ นี่ไง

เธอถ้ากินกับนางก็จะต้องรู้อะเนาะ

หนุ่มกูโง่หนุ่มหนุ่มหนุ่มเริ่ม

เออเอาจริงนะทุกวันนี้เนี่ยลูกถามบอกแมวน้ำภาษาอังกฤษว่าอะไร
อันที่สองขำมากรับมือกับทัวร์ไทยได้หรือเปล่า

ส่วนใหญ่ก็ไปยินดีเรื่องที่แบบว่ามีลูกสาว
ซึ่งเขาก็แอบตกใจนะฮะ
แล้วก็มีแผนวิวาตั้งแต่เดือนกุมภาแต่ติดสถานการณ์โควิดต้องเลื่อนไปปีหน้าเนี่ย

พ่อแล้วก็มีข่าวดีในเรื่องของจะแต่งงาน
ขณะที่บางคนเนี่ยนะฮะเข้าไปสอบถามว่ามีลูกกับซาร่าจริงหรือ
เนื่องจากมีการแชทที่วาดิมเนี่ยนะฮะตอบกลับว่าไม่แน่ใจใช่ลูกของตัวเองหรือเปล่าวะนม
พอมันมีข้อความแบบนี้มาคนก็เลยมีความสงสัย
ก็เลยตอบไงนี่ไงมันมีข้อความแชทออกมาไม่แน่ใจว่าใช่ลูกของตัวเองหรือเปล่า
ก็ดูสิคนไทยแน่นอนไหมล่ะฉันถึงบอกว่าชาวเน็ตเนี่ย
เพราะว่าหล่อนบอก
เพราะว่าเธอบอกว่าเธออยากเจอ
เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีข่าวกำลังคบหากับคริสเตียน

อ่าคริสเตียนจำได้เคย เจ้าหญิงดิสนีย์นี่นี่นี่คริสเตียนนี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่

เขาก็บอกว่าคริสเตียนเป็นคนมาช่วยออกค่าเทอมให้กับหลาน
กับเออชื่ออะไรแม็กเวล

น่าจะจบเหมือนเจ้าหญิงดิสนี่สวยงาม

แดงอะฉันจำไม่ได้ว่าที่ไหนแก๊กดอปแดงอะ
ตอนนั้นถ้านับเดือนก็คบกับวาดิมแล้วนะ
ไม่แต่ทีนี้คือผมกำลังงงไว้แล้ว

พูดกับซาร่าคำนึง

ที่เขาส่งมามันถูกไหม อืม อืมคือนั่งเปิดเปิดดูแล้วก็ดูตามที่เขาบรรยายถูกไหม ก็คงนี้อีกคดีแล้วล่ะ อืม อีหนุ่ม เธอเนี่ยนะเขาก็บอกว่าเนี่ยนะฮะเหมือนไม้เนี่ยก็เคยพูดคำหนึ่ง
บอกว่าจะคบกับใครเนี่ยนะฮะก็แบบว่าเอาให้มันแน่ใจสักคนนึง
อย่าเอาลูกไปเจอไปเจอผู้ชายที่คุณคบเพราะเดี๋ยวลูกจะสับสน
แล้วก็แบบว่ามีการสับสนถ้าสมมุติคุณไปดูเนี่ยรูป
มมีความไล่เลียงไทม์ไลน์ด้วย

ดูถ้าคุณคุณถึงจะได้รู้นุ่มนี่ฉันมีไทม์ไลน์
นี่ฮะคนนี้รู้สึกจะเป็นกราฟิกอยู่ที่ฮอลลีวูดคนแรกเนี่ยอ่า
ก่อนที่จะพาหลานไปเจออะไรอย่างนี้
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็บอกว่ามีการออกมาแฉไหมเหมือนกัน
เราจะต้องให้ความเป็นธรรมนึกออกไหมคุณหนุ่ม
เหมือนที่คุณหนุ่มสอนฉันไว้ว่าคนเราจะต้องให้ความเป็นธรรม

เพื่อนไม้เนี่ยเพื่อนซาร่าเพื่อนสาวของซาร่าเนี่ย

เรื่องไม่รับผิดชอบค่าเลี้ยงดูบุตรมาตลอดสิบ
ตลอดมาเนี่ยเด็กหกขวบเนี่ยหมดไปสิบล้าน

เพราะค่าเทอมแปดแสนเนี่ยมันเพิ่งปีสุดท้าย

ซึ่งค่าเทอมเด็กอินเตอร์เนี่ยก็ราคานี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว

ถ้าคุณมีปัญหาแล้วจะย้ายลูกไปเรียนในระบบไทย

ปัญหาคุณมาบอกในวันที่โรงเรียนไทยบางที่ก็ปิดรับสมัครไปแล้ว
ส่วนเรื่องค่าคลอดบุตรไม่ถึงสี่แสนนะ
และเรื่องเงินสามหมื่นบาทไม่ได้ให้ด้วยความเสน่หาในตัวผู้หญิง
ซึ่งตอนแรกเนี่ยไม้ให้เงินจำนวนเท่าไหร่เนี่ยน่าจะรู้อยู่แก่ใจ

เรื่องเซ็นรับรองบุตรนะฮะ
ตอนแรกเนี่ยที่เกิดเกิดเรื่องเนี่ยนักข่าวถามมาว่ากลับหอบขึ้น

สุดท้ายเนี่ยแล้วก็มาบอกว่าเซ็นรับรองบุตรแล้ว

แม่ก็บอกไม่ได้เซ็นทั้งที่อยากให้เซ็นรับรองบุตรมาตลอด
ความจริงแล้วอันนี้เถียงแทนได้
ครั้งแรกไหมไปขอเพราะตอนนั้นเขาทำทำอยู่ด้วยกัน
แล้วเขาก็มาสัมภาษณ์กับคุณอย่างนี้นี่ถูกต้องป่ะ

เอาจริงอีกหนึ่งเรื่องที่เขาบอกว่า
ไปอยู่คอนโดเมื่อก่อนเนี่ย

ที่เด็กพูดในคลิปว่าทำไมเตะออกจากคอนโดอะไรอย่างนี้
คนก็เลยไปบอกว่าเฮ้ย
ไปเจอผู้ชายใช่ไหมที่อยู่ในห้องนั้นน่ะ
ผู้ชายที่อยู่ในห้องนั้นทำให้โกรธ

วันนี้เพื่อนของซาร่าเขาออกมาโพสต์
เถียงกลับนะฮะเขาบอกจริงแล้วเป็นแฟนป้าแท้

หลังจากที่ไม้เชิญให้ฝ่ายหญิงออกมา
แล้วก็พยายามกดดันให้ออกแทบทุกเดือน
แล้วก็ให้ขนออกภายในไม่กี่วัน
ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูว่าอันไหนเป็นเรื่องจริงอะไรไม่จริงนะครับ
แล้วก็เรื่องการปกครองบุตรร่วมกันยังไม่เคยมีตั้งแต่แรก
แต่ไม้ก็น่าจะรู้ดีว่าตัวเองมีเจตนาอะไรปกครองร่วมกัน
คือเอาจริงแม้มันก็ส่งมาตลอดนั่นแหละ

เขาก็ถามว่าไอ้ปาร์ตี้ซึ่งเมื่อวานซาร่าเขาพูดว่า
อ้าวลูกหลับอะ เออ ที่ไปอยู่ กับเออไปอยู่กับ เขาบอกว่าเวลาลูกเขาหลับ อยู่กับ พี่เลี้ยงกลางคืนอ่า
ลูกหลับอยู่กับพี่เลี้ยงเขาก็ต้องไปอยู่กับแฟนใหม่เขามี
เขามีสิทธิ์ที่จะไปอยู่กับแฟนใหม่เขาก็พูดอย่างนั้นนะฮะ
เขาก็บอกเลยว่าอ้าวเราเอาเงินไปเที่ยวหรือเปล่า
เอาเงินที่เขาแบบว่าให้มาเนี่ยไปเที่ยวหรือเปล่า
นางก็บอกว่านางก็บอกว่าเขามีโต๊ะอะบางทีอะไปเที่ยว
บางงานฟรีแม้กระทั่งค่าเข้าก็ฟรีนางว่า อืม
การเป็นพ่อแม่ก็ควรมีเวลาส่วนตัวเป็นของตัวเองไหมเขาก็ถามอย่างนี้
การที่ไปเที่ยวตอนลูกหลับมันผิดตรงไหนนางก็ว่าอย่างนั้น
อันนั้นคือในมุมแต่ของ
ของคุณไม้เองเขาก็ตัดสินใจแล้วนี่เน

คำร้องสิทธิ์ในการปกครองบุตรร่วมแล้วเรียบร้อยนะคะ
ตนาที่ขอไปตอนแรกเพียงเพราะว่าเขาไม่อยากจะเป็นแค่พ่อที่จ่ายเงินอย่างเดียว
แค่อยากมีสิทธิ์ร่วมในการตัดสินใจเรื่องของลูกในเรื่องต่างด้วย
และที่สำคัญก็แค่อาจจะมีโอกาสพบปะลูกได้ตามปกติเหมือนคนทั่วไป
ผมสงสารลูกครับที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ทั้งที่มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
ในเมื่อทางฝ่ายคุณแม่ของน้องเลือกที่จะเลือกที่เรียนเองแล้วก็ตัดสินใจกับครอบครัวของเขาเอง
โดยไม่ปรึกษาผมผมก็ไม่ขอก้าวไก่แล้วก็เคารพการตัดสินใจของพวกเขา
วันนี้ผมขอเก็บเงินเข้าบัญชีของลูกผมเองแล้วก็จะมอบให้ลูกในวันที่ลูกบรรลุนิติภาวะเห็นไหม
เขาก็จะอยากให้ทุกบาททุกสตางค์ที่ผมหามาไปถึงลูกชายเพียงคนเดียวของผม

คงเจ็บปวดถ้าโตขึ้นมาแล้วต้องเห็นข่าวอะไรแบบนี้

มดหยุดแล้วไม่เอาแล้วพอแล้วพี่สงสาร
ไม่หรอกคือจริงก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ย
ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเนี่ยมันมีคำพูดคำหนึ่งที่คุณซาร่าเคยพูดเอาไว้นะบอกว่าใน
ครั้งนั้นเนี่ยในเมื่อคุณไม้เองต้องการที่อยากจะเอ่อ support นะฮะ support ลูกเนี่ยก็เขาก็ยินดี นะเพราะว่าแบบไม้จะได้ทำหน้าที่ของพ่อในตอนนั้น อืม
แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่คิดว่าณวันนี้เนี่ย
การที่ได้เอาเงินมาให้ลูกเนี่ยมันเป็นผลกลับมาทำให้ตัวเขาเองเนี่ย
เสียหายก็คือตัวซาร่าเองเนี่ย
เพราะทุกอย่างมันกลับมาแทงที่เขามาโดนที่เขา
คุณไม้ก็เลยน่าจะตัดสินใจทั้งก็ในเมื่อทำให้คุณซาร่าเสียหายก็ไม่จ่ายแล้ว

ก็หยุดแค่ตรงนี้คุณซาร่าจะได้สบายใจจะได้ไม่ต้องเสียหายตรงนี้อีก
ส่วนเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ต้องให้เนี่ยเขาจะเก็บเอาไว้
แล้วก็ให้ให้ลูก อ่า ตอนโตก็คือเพราะฉะนั้นตอนนี้อืม เข้าใจ
ก็ไม่ไปก้าวก่ายสิทธิของทางคุณซาร่าคุณซาร่าก็ต้อง
ตอนนี้เท่ากับมีลูกสองคนนะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องย้อนกลับไปถามว่า อืม
หนึ่งเนี่ยฐานะคุณซาร่าเป็นยังไง
งานที่จะเข้ามามีอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปดู
มีคำถามนะมีหลายคนแบบมีคำถามข้อนี้ออกมาว่า
แล้วคุณซาร่าจะมีเงินเพียงพอที่จะเลี้ยงลูกไหม
แล้วเงินได้มาจากส่วนไหน
พอมีใช่ป่ะ อืม เธอเธอ direct message ไปถามเขาสิ ประมาณแบบนั้น คุณแม่ฟันธง อุ้ย เฮ้ยเอาจริงปะเนี่ย เออ
แต่ตอนนี้เขางดตอนนี้งดแล้ว
ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นในไอจีเขาได้แล้ว

วาดิมเขาก็โทรปรึกษาไมค์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

เดี๋ยว ช่วงหน้า ช่วงหน้า กลับมาชอบทิ้งทิ้ง รุนแรง